คุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วยกันจ้องช่วยกันดูหน่อย ค่ะข่าว นี้คือเจ้าของโรงพิมพ์เนี่ยเขาบอกว่าเขาเห็นแสงเป็นแสงอะไรก็ไม่รู้เห็นผ่านจากกล้องวงจรปิดทีเนี้ยก็เลยเดินไปดูจุดตรงนั้นเลย ปรากฏว่าพอไปดูด้วยตาเปล่าเนี่ยมันมองไม่เห็นแต่ทำไมเวลาที่ฉันดูผ่านทางมือถือซึ่งมือถือมันเชื่อมกับกล้องวงจรปิดเนี่ยมันเห็นเป็นภาพวงแดงๆออะไรฮะ ครับ อ่าฮะเนี่ยฮะ ยู่เนี่ยค่ะ แสง อะไรดูเหมือนกับจะเคลื่อนที่ได้ แสงอะไร อะ
เขาบอกว่าเอ๊ะแล้วทำไมพอไปดูตรงหน้าตรงนี้เลยอะมันไม่เจอแสงนี้มันเป็นอะไรตกกระทบพยายามมองหาอยู่ ครับ
นี่คุณผู้ชมให้ดูภาพที่เธอเห็นตอนแรกก่อนอันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ของโรงพิมพ์ทองสุกการพิมพ์ค่ะซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่แสงประหลาดเนี่ย
โอ้โหอยู่ตรงนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนประมาณตีสามครึ่ง
แล้วแสงเนี้ยมันจะหายไปตอนเช้าหกโมงครึ่งค่ะในคลิปนี้เนี่ย
มันเหมือนเป็นแสงไฟสักอย่างหนึ่งอยู่บนพื้นเนาะ
ขยับไปมานิดนึงแต่พอเขาเดินมาที่หน้าโรงงาน
จุดที่มันมีแสงเนี่ยมองด้วยตาเปล่าเนี่ยไม่เห็น
กลับไปดูในมือถืออีกเอ้าแสงมันก็ยังอยู่
เจ้าของโรงพิมพ์คนนี้คือนายทองสุขนะคะอายุห้าสิบหกปี
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนแรกนะผมดูผมก็พยายามเพ่งอยู่นาน
ว่ามันเป็นแสงจากอะไร พอมาถึงเนี่ย
ไขกุญแจเข้ามามองหาแสงแต่ก็ไม่เจอมองในมือถือ
มันยังเห็นอยู่อะเดี๋ยวฟังคุณทองสุขเล่าหน่อยละกันค่ะ
ก็เลยเดินมาดูว่าแปลกแล้วก็เดินมาดูพอเดินมาดูเสร็จแล้วก็เอามือไปอังดูอะไรดูผ่านให้ผ่านตัวดู
ก็ไม่เจอมองสังกษีข้างบนว่ามีมีแสงดีออนข้างบนหรือว่าแสงไฟทางเนี่ย
รอดมาไหมก็ไม่เห็นไม่มีเลยแต่ก็แต่ก็มองไม่เห็นนะในตาเปล่าของเราเนี่ย
แต่ก็ผมก็ถือมือถือมาด้วยดูในมือถือไปด้วยก็ไม่หาย
นี่แหละเขาเล่าให้ฟังแบบนี้แต่ทีนี้ด้วยความเชื่อค่ะ
มีการไปโยงถึงความเชื่อคุณผู้ชมเห็นป้ายนี้ไหมเออ
คือเจ้าของโรงพิมพ์เขาเชื่อว่าเป็นพุทธคุณของป้ายหลวงพ่อ เออ โอ้โห
โยงกันขนาดนั้นเลยนะฮะ อ่าเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าแสงนั้นน่ะ
น่าจะเกิดจากป้ายโฆษณาเชิญเช่าบูชาเหรียญหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโม
วัดทานทหารด้วยด้วนอยู่ที่นครสวรรค์เนี่ยนะคะ
เป็นเหรียญรุ่นมหานิยมทางวัดทรัพย์สมอทอดเหนือเนี่ย
เขากำลังจะจัดสร้างขึ้นเพื่อหาทุนสร้างห้องน้ำหน้าเมน
แล้วป้ายนี้ทางวัดมาจ้างให้โรงพิมพ์มาผลิต
ก็ทำเสร็จตอนเย็นเมื่อวานแล้วทางโรงพิมพ์เนี่ย
ก็วางป้ายพิงกำแพงของทางร้านเอาไว้รอไง
กำลังจะเอาป้ายนี้ไปส่งมอบให้กับทางวัด
แล้วทีนี้เจ้าของโรงพิมพ์เขาก็เลยเชื่อ
ไอ้แสงนี้มันเกิดจากพุทธคุณของป้ายหลวงพ่อพัฒน์อย่างแน่นอน
ทีนี้ค่ะ ก็ไปถามเรื่องนี้กับเจ้าอาวาสวัดทรัพย์สมอทอดเหนือนะคะ
พระครูสิริพัชโรภาสซึ่งท่านก็บอกว่า
เรื่องนี้โรงพิมพ์ส่งมาให้อัตมาดูแล้วนะ
อาตมาก็เชื่อว่าเกิดขึ้นจากบารมีของหลวงพ่อพัฒน์
เพราะว่าได้ฟังเรื่องราวแบบเนี้ยมาหลายครั้งแล้วแถมหลวงพ่อพัฒน์เนี่ย
มีคนศรัทธาเป็นจำนวนมากถ้าเกิดว่าหลวงพ่อท่านไม่มีบารมีเนี่ย
คนคงไม่ศรัทธามากขนาดนี้ทีนี้ก็ถามไปเรื่องวัตถุมงคล
รุ่นมหานิยมที่ทางวัดจัดสร้างเสร็จเนี่ยนะคะที่จะเอาเงินมาสร้างห้องน้ำหน้าเมน
แล้วก็เอามาซ่อมกุฏิสงฆ์เนี่ย เรื่องนี้เนี่ยท่านบอกว่าจริงๆเนี่ย
คิดมาสามเดือนนะกว่าจะตัดสินใจสร้างเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมา
ทีนี้คุณผู้ชมพอไปโยงกับความเชื่อแบบนี้แล้วทางเจ้าของโรงพิมพ์เขาบอกแบบนี้ว่า
เดี๋ยวขอดูคืนนี้อีกทีนึงได้ไหมคืนนี้ตีสามครึ่ง
จะนั่งรอดูอยู่เลยตรงกล้องวงจรปิดว่าจะเห็นแสงประหลาดนี้ไหม
เอออะเดี๋ยวรอดูกันค่ะว่าแสงไฟมันจะมาหรือเปล่านะคะ